ช่วงนี้มาต่อกันที่สาวสวยสุดแซ่บคนนี้กันบ้างดีกว่านะ
ปกติเนี่ยก็เซ็กซี่อยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเลเวลความเซ็กซี่ของเธอขยันอัพถี่ขึ้นเรื่อย
การโฟโต้แต่อย่างใดนั่นน่ะสิเนี่ยเดี๋ยวคุณดูภาพนี้เนี่ย
งานนี้คุณแม่น้ำหวานจะเป็นห่วงลูกสาวขนาดไหนเดี๋ยวว่ากันนะคะ
เพราะว่าเคยมีข่าวว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีโรคจิตขับแท็กซี่บุกมาถึงบ้านเลย
ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยคุณแม่บอกว่าแล้วแต่ลูกแล้วกันนะคะ
ส่วนลูกสาวคนสวยเขาก็บอกว่าตอนนี้มีคนคุยเยอะมาก

เพราะว่ารู้นิสัยตัวเองว่าเป็นผู้หญิงเจ้าชู้
โอ้โหมันน่ามั่นใจขนาดนี้สมเป็นผู้หญิงยุคใหม่
หัวใจสี่จีจริงเลยนะจ๊ะ

แล้วลูกสาวลูกสาวเขายังไงก็ได้

แต่ว่าความสุขของเขานะคะเนาะ
คุณแม่เลี้ยงได้แต่ตัวหัวใจเลี้ยงไม่ได้

ถ้าเรารู้สึกว่าเจอคนที่ใช่จริง
แล้วแบบวันนั้นรู้สึกว่าจะแต่งงาน
หนูก็คงอยากจะบอกทุกคนอยู่แล้ว
แต่ว่าทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราแบบทำงานสนุก

กลัวไหมหนูไม่กลัวแต่หนูไม่ชอบ

ทนหรือต้องมานั่งเหนื่อยกับคนเจ้าชู้

ถ้าคบใครถ้าได้คบหนูว่าหนูคงอยู่คบคนเดียวจริงจัง
ใช่แต่ว่าอันนี้เรายังโสดแล้วเราก็ยังมีใครแบบเข้ามาคุยตลอดอย่างนี้ค่ะ

ไม่ผิดไม่แปลกเพราะว่าเรายังโสดก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้แล้วเนี่ย

ถูกต้องอันนั้นโกหกแล้วล่ะคุณ

นเลยว่าเออก็เจ้าชู้เพราะว่าตอนนี้โสดเลือกได้
แต่ถ้าวันหนึ่งไม่โสดขึ้นมาเธอก็บอกว่าพร้อมที่จะเปิดตัว
ดิฉันโฟกัสมากยิ่งกว่าโสดหรือไม่โสดก็คือหุ่นของเธอเนี่ย

เอวมันดูแบบว่าเป๊ะมันดูแบบว่า

ใช่คือเหมือนแบบตอนนี้เป็นสาวเต็มที่แล้ว

จะได้มีคนแบบอิจฉาตาร้อนเหมือนเราอย่างนี้
สองคนแต่ตอนนี้กำลังอิจฉาตาร้อน เดี๋ยว